ที่ทราบดูเนี่ยก็หลายสิบล้านบาทนะครับ แล้วก็ไปทั่วประเทศแล้วก็ผู้เสียหาย เกือบทุกท่านเนี่ยไม่เคยเจอกันเลยนะครับ เจอใน Facebook สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้เรามาดูอีกหนึ่งรูปแบบนะคะ
ของคนที่ต้องร้องเรียนกับหน่วยงานของภาครัฐนะคะ
ว่าต้องจัดการแล้วเพราะหาตัวต้นต่อที่เชิดเงินไป
ไม่เจอนะคะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นข่าวนะ
มีผู้เสียหายราวสักยี่สิบกว่าคนได้นะคะ
ที่ไปร้องเรียนต่อหน่วยงานรัฐนะคะ
แต่ว่าส่วนจะดำเนินการต่อไปแบบไหนเจอตัวไหม
ตอนนี้เดี๋ยวเราให้เล่าให้ฟังว่าเป็นมาแบบไหน
มีหลายรูปแบบให้แชร์กันด้วยนะคะคุณผู้ชม

วันนี้น้องจะมาเล่าให้ฟังน้องบีมนะคะหรือว่าชารินรัฐอุไรพันธ์

วันนี้ขอบคุณบีมมาเล่าให้ฟังนะคะ
เป็นหนึ่งคนที่จริงแล้วทางทีมงานพยายามติดต่อหลายคน
ซึ่งหลายท่านอยู่ต่างจังหวัดนะ
บีมค่ะเล่าให้ฟังก่อน
คือมันไม่ใช่รูปแบบแบบใหม่จนเราไม่เคยเจอใช่ไหม
คือมันก็เป็นรูปแบบการตั้งวงแชร์ที่เหมือนกับเจ้ามือเนี่ย

เออเนี่ยลงแต่ละมือแต่ละมือได้เท่าไหร่
ซึ่งตอนแรกเราก็งงว่าเฮ้ย

ปกติก็คือเป็นแชร์ที่มือจะต้องเปียร์กันกว่าจะได้เงินใช่ไหมคะ
เราก็ยังงงอยู่จนมีพี่คนนึง
เขาก็บอกว่าเออเนี่ยลงเงินกับพี่คนนี้ได้เงินจริงนะ

เขาเรียกว่าแชร์เอาเงินก็คือการที่เราเอาเงินไปให้พี่เขา
แล้วพี่เขาก็จะปันดอกผลกำไรมาให้เป็นรายอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งแล้วครั้งนี้เสร็จปุ๊บเราก็เลยบอกว่าเออพี่งั้นพี่ลงก่อน

แล้วคราวนี้เสร็จปุ๊บพี่เขาก็เอองั้นเดี๋ยวพี่ลง
พอเขาได้เงินจริงเราก็แบบเออมันจะหลอกหรือเปล่านะ
ก็ยังจะกลัวอยู่นะคะเพราะว่าถามพี่เขาว่าพี่ลงเยอะไหม
พี่เขาบอกว่าลงแค่นี้เองอะไรอย่างนี้แล้วก็เออมันอาจจะหลอกก่อนก็ได้อะไรอย่างนี้
แบบหลอกให้ตายใจแล้วก็เราก็อาจจะไม่ให้เงินก็ได้อะไรอย่างนี้
คือตอนแรกตอนแรกคุณบีมก็เอกใจ

คือก็มีหวั่นนิด ขอแทรกนิดเดียว ใช่
คือพี่คนที่มาชวนเนี่ยรู้จักกัน

แล้วคนที่เนี่ยค่ะที่เราไปแจ้งความดำเนินคดีกับเขาเนี่ยรู้จักไหม

แล้วพี่คนที่ชวนเราไปลงกับคนนี้ที่เราหาตัวอยู่เนี่ย

ตอนที่แบบเกิดปัญหาอะไรอย่างนี้ขึ้นมา
ไม่เป็นไรบีมไม่ใช่ไปอ่านเจอเอง

ใช่ศึกษาค่ะก็เขาก็จะดึงไปกลุ่มก่อนตอนแรก
เขาก็ดึงกลุ่มเราเข้าในเพจ

ถ้าไลน์มันจะเด้งมันจะเห็นชัดเลยคราวนี้
กันเนาะซึ่งตอนแรกเราก็ยังกลัวอยู่จนผ่านมาหกเดือนเราก็แบบเฮ้ยแสดงว่ามันก็คงได้จริงแหละ
เพราะว่าหกเดือนแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเออตัดสินใจมาลงนะคะพี่
ก็เลยตัดสินใจลงนะวันนั้นเลยว่าเออหกเดือนแล้วมันน่าจะ เออน่าจะมั่นใจได้แล้วอะไร
คือมีคนไปเสี่ยงแทนเราแล้วเราไม่ใช่แนวหน้าใช่ไหมคะ
หน้าเขาเนี่ยคือมันตั้งเป็นหน้าที่เราต้องไปขอเป็นเพื่อนไหม
หรือมันเป็นหน้าที่ใครก็เห็นหมด
ก็ใครก็เห็นหมดค่ะแต่ว่าเขาลบข้อมูลออกหมดเลยตอนเนี้ย
ณตอนนี้ใช่ไหมคะ แต่ตอนนั้นที่เราเข้าไปดูนะคะบีม ใช่
คือเขาเขาจะมีเขาจะโพสต์ข้อความเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการออมการตั้งวงแชร์
หรือเขาเอาชีวิตส่วนตัวเขามาใส่หน้านั้นด้วยว่า
วันนี้ไปกินอันนี้กับใครวันนี้ไปเที่ยวที่ไหนทำอะไรบ้าง

ใช่ค่ะก็ถ้าเป็นเพจก็คือจะจะโพสต์เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้
แต่ถ้าเป็นเฟซบุ๊คเขาก็จะโพสต์เรื่องทั่วไป

ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเป็นไลน์ที่ตั้งกลุ่ม

แล้วตอนที่บีมเอาล่ะเริ่มแน่ใจแล้วเนี่ยนะคะ
คือเราแน่ใจเนื่องจากเราไปดูในเฟซบุ๊กแล้ว
แต่ว่าเรายังไม่สนใจแต่ที่แน่ใจคือมีคนหกเดือนแล้ว

แล้วก็ถูกดึงเข้าไปในกลุ่มไลน์

ตกลงที่เราไปใจอ่อนเนี่ยคือตอนไลน์ใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วที่สำคัญคือตอนแรกเราก็ยังกลัวนะคะ
เราก็ยังจะแบบว่าเฮ้ยหรือว่าแบบมันเขายอดยังไม่พอหรือเปล่า

เขาอาจจะแบบอยากได้ยอดที่เขาต้องการ
แล้วพอสักพักหนึ่งแล้วบอกพี่พี่แล้วหนูจะเชื่อมั่นพี่ได้ยังไง

หนูก็อยากลงนะคือมันกำไรดีอะไรอย่างนี้
ซึ่งแบบว่าใครก็ต้องอยากลงอะไรอย่างนี้

ขอแทรกลูกขอแทรกคือไอ้ที่บอกกำไรดีเนี่ย

มันมีลักษณะของการเอาเงินไปลงในหลายแบบ

ก็ลงทุกแบบของเขา อ๋อเหรอ

ก็จะมีวงออมแล้วก็ได้รับดอกทุกห้าวัน

ใช่โอนดอกมาให้สิบสองครั้งเราถึงจะได้ต้นกับดอกคืน

อ๋อ ใช่ค่ะแล้วก็จะมีเป็นแบบว่าลงออมอีกอย่างหนึ่ง

แต่ว่าเราก็จะต้องดูว่ามีสิบมือใช่ไหมคะ

ก็คือสมมุติมือสองก็จะได้เจ็ดวันแรก
แล้วมือสามก็ได้เจ็ดวันหลังก็เป็นวันที่สิบสี่
แล้วก็ถัดไปอีกเจ็ดวันอะไรอย่างนี้ค่ะ

ใช่ค่ะไป เรื่อยๆ ไปเรื่อยจนครบอืมเรียง กัน
ค่ะมีห้าวันมีเจ็ดวัน
ใช่ค่ะ มีมีรายเดือนรายหลายเดือนไหมมี

มีค่ะแล้วคราวนี้เสร็จปุ๊บก็จะต้องเป็นแบบลงสองหมื่นใช่ไหมคะ
ลงสองหมื่นคราวนี้เสร็จปุ๊บเขาจะแจกทอง

เขาเรียกว่าเหมาวงคือเหมาไปเลยแปดหมื่นบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้ว ก็ใช่ไม่ต้องรอให้ คนครบ ใช่ค่ะ เพราะว่าไม่ต้องรอให้คนครบ ฉันเล่นหลายมือ อ๋อ
ถ้าไม่งั้นก็ต้องรอให้คนครบสิบมือแล้วถึงจะต้องได้เล่นอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าสมมติเราลงหลายมือเราก็จะได้เราจะได้เรื่อยๆใช่ไหมคะเราจะ ได้ทุกๆครบ รอบ ใช่ ใช่

ของบีมอันนี้ขออนุญาตถามตรงไปตรงมาเนาะเป็นข้อมูลกัน

ก็ลงไปทุกลักษณะของเขาเลย ใช่ มีมีห้าวัน
มีเจ็ดมีเจ็ดแล้วหนูลงแบบไหนอีกก็แล้ว
หนูมีเหมากับเขาด้วยไหม ใช่ใช่ค่ะแล้วก็มีวงเหมา

หมื่น อ่า เพราะ เห็นคนอื่นเขาก็เหมาแบบนี้ใช่ไหม ก็เลยเหมาบ้างใช่ ใช่ค่ะก็ลงไป ใช่ใช่ค่ะ
ใช่เพราะ ว่าถ้าเกิดเหมาปุ๊บเขาก็จะแจกทองด้วยคราวนี้เราก็เออ อ่า
แจกทองในครั้งแรกที่ลง ทองได้เท่าไหร่ ใช่ใช่ค่ะแจกทองครั้งแรก
ทองได้ประมาณตอนแรกได้ครึ่งสลึงพอหลังมาเขาก็จะให้หนึ่งสลึงเลยค่ะ

แล้วพอเสร็จแล้วก็แล้วคราวนี้ก็ไม่มี
เราก็ถามว่าพี่แล้วหนูจะแน่ใจได้ยังไงเขาก็โชว์เขาก็โชว์แอปนะคะ
เราก็แบบอุ๊ยมีต้องสิบล้านเลยแล้วพี่เขาจะมาโกงยอดแค่นี้
เราก็เลยเลื่อนอ่านดูในไลน์ว่าเฮ้ยคนลงกันกี่บาทนะ
ไปเลื่อนดูเลื่อนดูเลื่อนดูสักพักนึงก็เออ

อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็คิดว่าอุ๊ยเขามีเงินในบัญชีสิบล้าน

เดี๋ยวขอแทรกค่ะคือยังมีไลน์เขาเก็บอยู่ไหม

แต่ก็มีค่ะมี คือเวลาคุยก็คุยแต่อย่างนี้ว่าพี่หนูลงเท่าไหร่ ใครลงเท่า ใช่ใช่
ลายใครได้เท่าไหร่คือลักษณะการคุยจะเป็นการคุยแบบไหนคะ

เงินล้วนเลยเหรอ ขอขอดูหน่อยได้ไหมคะ ใช่ใช่ ได้ค่ะก็จะไม่พูด
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนคนที่จะถูกดึงเข้าไปในกลุ่มแบบนี้เนี่ย
คือต้องรู้จักจากเฟซบุ๊กอยู่แล้วหรือเขาอาจจะดึงแบบต่อ
ดึงใครก็ได้ค่ะ ต่อๆ กัน อ๋อ ค่ะ
แล้วข้อความเชิญชวนแรกเป็นยังไงคะบีม
ข้อความเชิญชวนจะเป็นเชิญชวนในกลุ่มมากกว่าค่ะ
ใช่ค่ะว่าเออเราลงยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวมีเขา
มีสองลายเดี๋ยวขอเปิดอีกลายหนึ่งให้ดูนะคะ

จนถึงตอนนี้เนี่ยคนคนที่เสียหายเนี่ยรวมตัวกันได้ประมาณกี่คนล่ะคะบิม
น่าจะประมาณสามสิบสี่สิบคนได้แล้วอะค่ะ
แต่จริงแล้วมีเยอะนะคะมีเยอะกว่านี้อีกที่ โดนกันใช่ค่ะ อ๋อเหรอ
มากที่สุดมีการคุยกันมากมากที่สุดมีใครที่โดนมากที่สุดไปเท่าไหร่บ้าง

คือพี่เขาไปเปิดบ้านอีกทีนึงเราก็ไปไปหักหักดอกอีกทีนึงนะคะ
คือคนที่โดนยี่สิบเอ็ดล้านคือเป็นคนที่รวมเงินของคนอื่นมาอีกทีนึง

หรือบีมอ่านเองก็ได้ค่ะอันไหนอยากอันไหนไม่อยากให้อ่านจะได้ค่ะ
ก็นี่น้องมินคะลายใหม่แล้วก็เขาจะบอกว่าดึงเข้าวงไหมคะลายนี้
ดึงเนี่ยอันนี้ก็คือหนูเหมาเนี่ยหนูก็จะบอกว่าดึงบีมเข้าวงวงเหมาด้วยค่ะอะไรอย่างเงี้ย

ใช่ก็คือวงหมอที่หนูบอกแปดหมื่นหนูก็เลยบอกให้เขาดึงหนูเข้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนที่เป็นเล่นลักษณะเหมาเนี่ยมีเยอะไหม?
ไม่หรอกก็คือเราเข้าใจแหละนะคือเราก็อยากได้ผลตอบแทนเยอะใช่ไหมค
ใช่ก็จะมีแค่นี้ไม่เคยคุยกันเรื่องอื่นนอกจากจะมีกันเรื่องโอนเงินเนี่ยเห็นไหมคะ
ก็จะเป็นพี่เมย์ตอนนี้ได้ไหมคะ
เขาสม่ำเสมอไหม เวลาแบบ เวลาบอกข้อมูลความคืบหน้าอะไรต่างนานา

สม่ำเสมอนะคะแต่เขาจะบอกหน้าบ้านเขาจะไม่ค่อยอ่านส่วนตัวค่ะ
เขาจะบอกว่าให้เราลงผ่านหน้าบ้านได้เลยอะไรอย่างนี้

หน้าบ้านก็คือเป็นลายกรุ๊ปกลุ่มอะค่ะเขาจะเรียกว่าหน้าบ้านอะไรอย่างนี้
แต่จะไม่มากับเราสองคนไม่คุยกับเราเดียว
ใช่ค่ะนอกจากว่าเราจะส่งสลิปอะไรอย่างนี้ค่ะให้เห็น
เวลาเอาเงินเอ๊ะเดี๋ยวเคยเจอหน้ากันไหมเนี่ย

ไม่เคยเจอหน้ากันแต่เห็นรูปเขาในเฟซบุ๊ก

เขาใช้รูปเขารูปเดียวกันกับในเฟซบุ๊คที่อยู่ในไลน์ไหม

อันนี้ก็เห็นหน้ากันนะคะเคยนัดเจอไหม
ไม่ค่ะเพราะว่าเหมือนเขาบอกว่าเขาทำงานอยู่ที่บ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
ซึ่งแบบว่าเขาไม่สามารถเปิดเผยตัวของเขาได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่าคือการที่คนที่อยู่ในบ่อนน่ะนะคะ
มันก็คืออยากให้ใครรู้จักอะไรอย่างนี้ค่ะ
อย่าให้ใครรู้จักตัวตนอะไรอย่างนี้ค่ะ

มีคนแอบไม่ใช่แอบสิมีคนแบบพูดขึ้นมาไหมว่า

กินข้าวกันสักครั้งไหมให้เจอกันเป็นสักครั้งไหม
มีค่ะ แต่ว่า เขาก็บอกว่าเออมาสิมาสิ แล้ว เขาว่าไง
แต่พอจริงแล้วเขาก็ไม่มาอะไรอย่างนี้ค่ะ

บีมเข้าไปอยู่ในกลุ่มเขาเนี่ยตั้งกี่เดือนคะ?

น่าจะได้สองเดือนนะคะสองเดือนที่อยู่
เราอุตส่าห์รอดูตั้งหกเดือนใช่ไหมลูก

เข้าไปสองเดือนปุ๊บอาการที่หายไปแล้วรู้สึกว่าเอาละ
เอาเงินไปแล้วเรียบร้อยเนี่ยคือยังไงคะ
คืออันนี้เขาจะบอกตรงนะคะบอกว่าขอหยุดจ่ายเงินของทุกคน
เขาประกาศอย่างนี้นะบอกว่าขอหยุดจ่ายเงินของทุกคน

มันจะต้องมีการเลื่อนขั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไปตามลำดับ แล้วคราวนี้เสร็จปุ๊บเราก็บอกว่า

เขาจะเอาเงินดอกของทุกคนนะคะตีกลับไปหาบ่อน
เพื่อให้ยอดถึงแต่ละวันสี่แสนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งเราก็มองว่าเฮ้ยยอดมันแต่ละวันมันก็ถึงแล้วนะ
แต่ทำไมเขาถึงจะเอาอีกเขาบอกว่าเออเนี่ย
แต่ว่ามันมีปัญหาตรงที่ว่าพอคนรับดอกรับดอกทุกวันนะ
เงินมันก็ไม่ถึงอะไรอย่างนี้แล้วคนก็ไม่ลงใหม่อะไรอย่างนี้ค่ะ
เดี๋ยวนะตอนที่เขาบอกว่าเขาทำงานอยู่ที่บ่อนเนี่ย
หนูรู้ตั้งแต่แรกก่อนที่หนูจะเข้าไปในกลุ่มเขา
หรือหนูมารู้ตอนที่หนูเข้าไปแล้วลูก

แล้วบีมไม่ พี่ฟังพี่ยังหวาดเสียวเลยนะหรือเป็นพี่ขี้งกไม่รู้นะ
เออแล้วบีมไม่ตกใจเหรอคะว่าเฮ้ย
เขาบอกว่าพ่อพ่อสามีเขาอะค่ะทำเป็นเจ้าของบ่อน
แล้วเขาก็เลยแบบว่าเออเนี่ยมาอยากช่วยเหลือทุกคนนะ
บอกละเอียดไหมว่าบ่อนในเมืองไทยหรือบ่อนไหน
เขาก็ไม่ได้บอกบ่อนไหนนะเขาบอกว่าไม่สามารถบอกได้
เพราะว่ามันเหมือนแบบเออกลัวว่าจะบ่อนเขาจะปิด
หรือว่ามีปัญหาอะไรอย่างนี้ค่ะเขาก็เลยไม่ได้บอกอะไรอย่างนี้
ตอนนั้นก็ หวัดเสียวไหมเอาจริง
คือแบบเอาล่ะเราดูเขามาหกเดือนแล้วนะ
แต่พอเขาบอกว่าเขาทำงานอยู่ที่ไหนโทษนะคะครอบครัว
เขาทำอะไรเนี่ยไม่ฉุกคิดอีกนิดนึงเหรอ?

ใช่ความโลภก็เลยเข้าตาเลยค่ะว่า โอ้ยต้องสิบล้านอา

ก่อนว่าเขาจะเลื่อนขั้นเนี่ยนะคะจากวันนั้นถึงวันนี้กี่วันแล้ว
ก็หนึ่งเดือนตอนแรกเขาขอหนึ่งเดือนค่ะก็เป็นช่วงเดือนกุมภาที่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมาใช้หนี้ทุกคนครบหมดเลย
แล้วระหว่างหนึ่งเดือนที่ขอหยุดเนี่ยยังติดต่อไหม
ติดต่อค่ะก็ยังส่งสติ๊กเกอร์ว่า เออพี่ยังอยู่ดีนะอะไรอย่างงู้นอย่าง นี้ อ๋อ อ่า
อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนนะเพราะเดี๋ยวมีคนมาช่วยพี่ซักแล้วก็เผื่อหนูจะซักด้วยนะคะ
ขอพักสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าคือเมื่อวานเขาไปแจ้ง กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะคุณผู้ชม
แต่เดี๋ยวเราจะคุยกับทางกรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่ก็รับแจ้งคดีลักษณะแบบนี้อยู่หลายครั้งเหมือนกันสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเท่าที่คุยกับคุณบีมเนี่ยนะคะ
มีผู้เสียหายอย่างน้อยก็น่าจะเกินสามสิบคนนะคะ
แล้วก็มูลค่าความเสียหายถ้าตามข่าวก็เป็นร้อยล้านบาทนะคะ
เราจะคุยกับอีกหนึ่งท่านที่ก็น่าจะคุ้นเคยกับการแจ้งลักษณะคดีแบบนี้นะคะ
ผู้อำนวยการศูนย์บริหารคดีพิเศษกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะ
พันธุ์ตำรวจตรีวรนันศรีล้ำ

ท่านผู้ฟังครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ
คือจริงลักษณะเท่าที่ฟังคุณชรินรัฐเนี่ยนะคะ
คือไม่ไม่ได้ใหม่มากนะไม่ได้ใหม่มากแต่ว่าเล่นกับเทคโนโลยีซึ่งแบบเป็นพฤติกรรมของเราปัจจุบันนะคะท่าน
คำถามคือว่าตอนนี้ผู้เสียหายเนี่ยจะทำอะไรได้บ้าง
เพราะว่าไปที่ปรับปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยนะคะ

ประชาชนได้รับความเดือดร้อนก็มายื่นคำร้องขอก็รับไว้อยู่แล้วนะครับ
ส่วนกระบวนการพิจารณาว่าเป็นอำนาจของใครนั้นค่ะ
เป็นเรื่องระหว่างเจ้าที่รัฐที่เขาจะไปดูรายละเอียดกันเองนะครับ อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นจะเป็นใครก็ได้ใช่ไหมคะคือจะไปหน่วยไหนก็ได้เดี๋ยวเขาส่ง
ได้ใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างครับยกตัวอย่างคุณจอมขวัญนะครับ
ทางเราก็จะมีกระบวนการในการรับคำร้องไว้พิจารณาก่อนนะครับว่า
หนึ่งก็คือข้อเท็จจริงที่ได้จากท่านเนี่ยรวบรวมมาแล้วเนี่ยเป็นอย่างไร
เสียหายอย่างไร พฤติกรรมเป็นอย่างไรนะครับ
ถ้าไม่อยู่เราก็จะมีกระบวนการส่งต่อคำร้องไปให้ทางหน่วยงานที่มีอำนาจ
ซึ่งปกติจะเป็นตำรวจเนี่ยรับไปสอบสวนแล้วก็จะแจ้งให้ผู้ร้องทราบ

เราก็จะเป็นคนรับสอบสวนดำเนินคดีโดยกรมเองแล้วก็จะแจ้งผู้ร้องทราบเช่นกันนะครับ อ่าค่ะ
หลังจากนี้ค่ะท่านสิ่งที่สิ่งที่จะทำได้คือต้องได้ตัวคนที่หนีก่อนใช่ไหมคะ
แล้วค่อยดำเนินคดีค่อยฟ้องร้องเอาผิดเอาเงินกันใช่ไหมคะ
คงไม่ครับกรณีที่มีความผิดเกิดขึ้นแล้วเนี่ยครับ
ไม่จำเป็นจะต้องรอให้ได้ตัวนะครับมายื่นเรื่องร้องทุกข์หรือว่ากล่าวโทษให้พนักงานสอบสวนเขาดำเนินคดีได้เลย
ส่วนกระบวนการสอบสวนหาตัวหรือติดตามทรัพย์เนี่ยเป็นเรื่องพนักงานสอบสวนที่เขาจะต้องไปดูนะครับ
ทางผู้เสียหายเองเนี่ยคงไม่จะต้องกังวลในประเด็นนั้นนะครับ
พอวรนันอย่างนี้ค่ะอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่คุณบีมเล่าให้ฟังเนี่ยนะคะ
คือในเฟซบุ๊กตอนนี้เนี่ยคือก็มีชื่อแต่ว่าตามที่เขาตามกันเนี่ยนะคะใน
ในกลุ่มไลน์ของเขาเนี่ยคือก็พบว่าเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลไปแล้วนะคะ
แต่ว่าในหน้าเฟซบุ๊คที่ยังเห็นอยู่ได้เนี่ยคือชื่อเดิม
แล้วก็บอกคู่สมรสด้วยนะคะตามในเฟซบุ๊กนะคะ
ส่วนไลน์เนี่ยไม่มีการตอบคือลักษณะแบบนี้ตอนนี้เนี่ยมันมันจะเดินไปยังไงต่อคะ เอ่อปกติถ้า
ถ้าอย่างนี้สมมุติว่าได้มายื่นเรื่องอย่างที่ผมดูตามข่าวเนี่ย
ส่วนหนึ่งจะไปยื่นทาง กองบังคับการด้านคดีด้านเศรษฐกิจนะครับของตำรวจ

ในชั้นต้นเนี่ยเขาน่าจะมีการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ
ส่วนประเด็นในการสอบสวนประคำผู้เสียหาย
หรือว่าผู้เกี่ยวข้องรวมทั้งเอกสารที่เกี่ยวข้องเนี่ย

เพราะว่าพยานหลักฐานส่วนนั้นมันอาจจะสูญหายหรือว่า เสื่อมสลายไปได้เร็ว
เพราะว่ามันเป็นข้อมูลในระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับในระบบคอมพิวเตอร์นะ
ส่วนเงินที่จะได้คืนเนี่ยต้องเอาจากตัวเขาเท่านั้นใช่ไหมคะ
ไม่สามารถไปร้องเรียนหน่วยงานไหนยังไงได้เลยถูกไหมคะ
อย่างนี้ครับต้องต้องเรียนก่อนว่าในการสอบสวนเนี่ย

ก็จะหาข้อเท็จจริงถึงพฤติการการทำความผิดนะครับ
แล้วก็ติดตามในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินหรือตัวผู้กระทำความผิดด้วยนะครับ
เขาก็ดำเนินการไปในคราวเดียวกันเพราะว่า
ตัวเงินที่ที่ได้จากผู้เสียหายแต่ละท่านไปเนี่ยจริงมันคือ
สิ่งของที่ได้จากการกระทำความผิดเพราะว่าเขาไปหลอ กลวงมาถูกไหมครับอืม

มันก็จะต้องถูกยึดเป็นของกลางในคดีด้วย
นะครับเพียง แต่ว่าทรัพย์สินนี้สุดท้ายเนี่ยทางพนักงานอัยการท่านก็คงจะยื่นคำร้องต่อศาล ค่ะ
เพื่อจะขอเฉลี่ยคืนผู้เสียหายไปนะครับ ค่ะ
ทีนี้เอาให้คุณบีมค่ะคุณบีมเราอะเจ้าทุกข์สงสัยที่สุดเนี่ยนะคะ
คือเราต้องรวมตัวกันไหมคะ?
คือเรียนอย่างนี้ครับผมผมได้รับรายงานจากทางเจ้าที่ว่าท่านได้มาปรึกษาครั้งหนึ่งแล้วถูกไหมครับ
ใช่ค่ะที่ปอทค่ะค่ะ

ก็เรียนอย่างนี้ครับในข้อมูลเนี่ยเนื่องจากว่าในการทำงานเจ้าที่ก็จำเป็นต้องมีข้อมูลเบื้องต้นนะครับ
ถ้าท่านเตรียมข้อเท็จจริงหรือว่าข้อมูลให้ได้มากที่สุดรวมทั้งหลักฐานที่พอจะหาได้เช่นหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องของหน้าเฟซถ้ามีการแคปเอาไว้นะครับ
รวมทั้งหลักฐานเรื่องการโอนเงินต่างๆเนี่ยถ้ามีข้อมูลตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลชั้นต้น ที่มาประกอบคำร้องแล้วก็ยื่นหนังสือเข้ามาได้นะครับยื่นคำร้องขอเข้ามาได้
เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปซ้ำก็ได้ใช่ไหมคะ
อย่างนี้ครับถ้าเป็นกรณีท่านยื่นเพิ่มนะครับ
ทางเรามีกระบวนการในการตรวจสอบเรื่องเดิมอยู่นะครับ
ถ้าเป็นการร้องมาแล้วเนี่ยแล้วเป็นการร้องของผู้เสียหายรายใหม่ในเรื่องเดิม
เราจะสั่งรวมสำนวนเพื่อ จะให้เรื่องเนี่ยมันไปอยู่ในกลุ่มเดียวกันอ๋อค่ะ
จะได้สอบสวนไปในเรียกว่าสืบสวนในคราวเดียวกันเลยนะครับซึ่ง
ซึ่งไม่ได้จำกัดว่าท่านจะยื่นเพิ่มก็ไม่ได้ขัดข้องนะครับ

เยอะครับทีนี้ผมผมเรียนอย่างนี้ครับว่า
ระบบการหลอกลวงแบบนี้มันจะมีอยู่สองลักษณะใหญ่นะครับ
ส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเรื่องการหลอกลวงระดมทุน

ซึ่งถ้าเป็นการหลอกลวงให้ร่วมลงทุนเนี่ยมันจะหนักไปทางแชร์ลูกโซ่

ก็คือเราคุ้นกันว่าแชร์ลูกโซ่นะครับ
กับอีกอันหนึ่งก็คือเป็นการจัดเล่นวงแชร์ผ่านระบบ
ซึ่งเป็นเรื่องของแชร์ก็จะมีความผิดตามพรบการเล่นแชร์อีกตัวหนึ่ง

แต่ข้อที่จริงแล้วตกลงเนี่ยมันเป็นเรื่องแชร์
ตามพรบการเล่นแชร์หรือเป็นแชร์ลูกโซ่ตาม
พระราชกำหนดการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน

แต่ว่าท่านมีหน้าที่ในการให้ข้อเท็จจริงกับพยานหลักฐาน
เพื่อให้เจ้าที่เขาทำงานได้ได้มากที่สุดนะครับ

ได้ค่ะเพราะฉะนั้นบีไม่ต้องจำก็ได้ถ้าถึงมือท่านนะเรียบร้อย

เพราะว่ารักษณะแบบนี้น่าจะเจอกันเยอะนะคะ

เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่จะยื่นเพิ่มก็ได้นะคะ

ทีนี้เมื่อสักครู่นี้ระหว่างระหว่างที่เราโฆษณา
แล้วก็ที่ข้างหน้าโปรไฟล์เนี่ยนะคะ

คือแต่งงานกับใครชื่อยังอยู่เลย
ใช่ไหมคะแต่จากการตามของคนที่เสียหายกันเองเนี่ย

เพราะว่าหลังจากที่ไปแจ้งเขาก็ตรวจสอบใช่ไหมคะ

ตอนนี้คิดว่าใช้ทุกทางหรือยัง
ผู้เสียหายใช้ทุกทางในการติดต่อตัวผู้หญิงคนนี้ยังคะ?

เพราะว่ามีคนหนึ่งก็ไปก็ไปเจอบ้านบ้าน
บ้านคุณเมย์เนี่ยที่ว่าเป็นเท้าแชร์ของเราเนี่ยนะคะ

ก็คือก็เหมือนแบบว่าเจอแต่บ้านแล้วก็เจอแต่รถที่จอดทิ้งไว้เท่านั้นเอง

ญาติพี่น้อง ใช่ใช่ค่ะก็ไม่เจอ
เจอบ้านเปล่ากับรถอีกคัน ใช่ใช่ค่ะ
เราได้ตามไปถึงคนที่เป็นเพื่อนเขาหรือเป็นครอบครัวเขาที่เราคุ้นเคย
ว่าเขาเคยแบบติดต่ออยู่ในแวดวงคนใกล้ชิดเขาไหมคะ?
ไม่ค่ะเขาก็จะบอกว่าคนนี้ก็คือเขาไม่ติดต่อกับใครเลย
เขาก็จะติดต่อเฉพาะกับครอบครัวเขาเท่านั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งเราไปตามผ่านโซเชียลมีเดียยังคนคนในครอบครัวเขาอะ

ไม่มีใครตอบกลับมาทั้งนั้นเลยค่ะ

เบื้องต้นตอนนี้ที่คุยกันเนี่ยก็คือคนที่เสียหายเยอะที่สุดในยี่สิบกว่าล้าน

คือก็เสียหายกันเป็นชั้นลงไปใช่ไหมคะ
ส่วนโทษนะคะบีมเสียหายไปเท่าไหร่
ประมาณเก้าหมื่นบาทค่ะ ประมาณเก้าหมื่น
แล้วโทษนะคะถ้าเราหักลบกลบหนี้กับสิ่งที่เราได้คืนมาระหว่างที่ลงไปเนี่ย
ก็จะเหลือประมาณน่าจะ

บีมเราอาจจะจบตรงนี้ได้

เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเผลอเราจะได้คุยกันอีกนะคะ

ฝากให้กำลังใจคนอื่นในกรุ๊ปด้วยนะคะ
ยังไงวันนี้ขอบคุณบีมนะคะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมตามกันต่อนะคะแล้วก็ลักษณะแบบนี้มีเรื่อย

โปรดติดตามตอนต่อไป